มาดูเรื่องราวของครอบครัวนี้ค่ะน่าเห็นใจมาก
ผู้หญิงเนี่ยนะคะท้องห้าเดือนติดโควิดสิบเก้า
สามีถูกไล่ออกจากงานไม่มีที่อยู่
หอบครอบครัวสี่ชีวิตนะคะมากางเต็นต์
อยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็อยู่ในเต็นต์กันแบบนี้นะคะ
ช่วงเย็นวันนี้ก็มีผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมทีมงานสายไหม
ต้องรอดอปพรสายไหมลงพื้นที่ไปช่วยนะคะ ผู้ช่วยสสเขตสายไหมบอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยสามีทำงานร้าน
วัสดุก่อสร้างย่านลำลูกกาภรรยาไม่ได้ทำงานอยู่บ้านเลี้ยงลูก
ท้องอยู่ด้วยคือท้องห้าเดือนนะคะ
ภรรยาไม่สบายบอกสามีว่าขอไปตรวจร่างกาย
ผลออกมาเมื่อวานว่าติดโควิดสิบเก้าก็เลยมาบอกสามี
กลัวเพื่อนร่วมงานจะติดไปด้วยก็เลยไปบอกนายจ้าง
พอในจ้างรู้แทนที่จะช่วยกลับไล่สามีเธอออกจากงาน
ก็เลยต้องมากางเต็นต์นอนกันตรงนี้ทีนี้ค่ะ
ก็ในจ้างควรจะรับผิดชอบมากกว่านี้ไม่ควรทอดทิ้งลูกจ้างแบบนี้นะคะ
ทางผู้ช่วยสสเขตสายไหมบอกว่า
ก็น่าจะสงสารเด็กตาดำบ้างเนาะหรือไม่ก็เนี่ย
ภรรยาเขายังท้องอยู่เลยอะมานอนกลางเต็นต์ตากฝนกันอยู่แบบนี้ค่ะ
เนี่ยก็ดูครับจริงนายจ้างทุกที่นะครับเจ้าของหอพัก
นายจ้างเนี่ยช่วงเวลาที่เขาดีอยู่เนี่ย
คุณก็ไปขูดรีดเก็บค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟเขา
เขาไม่เห็นต่อรองอะไรเลยนะเขาทำงานให้คุณเต็มที่นะครับ
แต่พอถึงเวลาที่เขาเจ็บป่วยเนี่ยทำไมไม่รักษาเขา
คุณไม่ต้องรักษาหรอกให้หมอรักษาก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ย
ต้องเห็นแก่มนุษยธรรมสิเขามีเด็กเล็กเล็กเนี่ย
คุณไล่เขาออกมาได้ยังไง แล้วคุณไม่นึกเหรอเขามีเงินแปดสิบบาทติดตัวเขาอะ
เงินทั้งตัวมีแปดสิบบาทคุณไล่เขาออกมาเขาจะไปอยู่ไหน
คุณเคยถามเขาบ้างไหม เวลายามดีใช้ยามป่วยไข้
ทำไมไม่รักษาเขา นะครับ
ตัวสามีนะคะนายจิรวัตรอายุยี่สิบสามบอกว่าถูกไล่ออกจากงาน
ก็ไม่รู้จะไปไหนครับส่งข้อความไปหาเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกัน
ขอความช่วยเหลือเพราะว่าเขาติดเชื้อกันทั้งครอบครัวเนี่ยค่ะ
ก็เลยได้ทีมงานสายใหม่ต้องรอดนี่แหละประสานให้
ทีนี้นะคะเขาก็บอกว่าได้มีการประสานงานจนได้รับความช่วยเหลือก็ต้องขอบคุณทีมงานสายใหม่ต้องรอดจริงที่ช่วยเหลือครอบครัวเขา
ทีมงานก็พาครอบครัวนี้เนี่ยนะคะก็ไปอยู่ในสถานที่ที่เตรียมเอาไว้ให้
แล้วก็รอคอยความช่วยเหลือจากทางราชการในการรักษาตัวต่อไป